ทุกผู้ชมครับเมื่อตีสามที่ผ่านมาครับมีอุบัติเหตุนะฮะ
รถยนต์คันหนึ่งนะครับ เสียหลักพุ่งชนอัดกับเสาไฟฟ้านะฮะ
เดี๋ยวไปดูนะครับกล้องวงจรปิดในพื้นที่เกิดเหตุนะครับ

ที่เขาเรียกว่าเสาไฟฟ้าขาดสองท่อนเนี่ย
จริง คือเสาเนี่ยโอ้โหเอ็นมาทับรถอะ เนี่ยฮะ
เจ้าหน้าที่บอกกว่าจะช่วยได้เนี่ยนะกว่าจะดึงเสาขึ้นมา
กว่าจะลากรถออกมา กว่าจะเอาคนออกมาจากรถน่ะครับ
โอ้ย นี่ตายหนึ่งเจ็บหนึ่งนะครับ
คนขับเนี่ยเสียชีวิตเพราะว่าคนขับนี่เข้าเสาพอดี
อีกคนนึงนี่นั่งมาด้วยกันนี่กระเด็นออกมานะฮะ
นอกตัวรถได้รับบาดเจ็บ สาหัสนะครับ
ดูรถดิโอ้โห นี่ฮะ
ผู้ที่เสียชีวิตเป็นคนขับนะครับ
สิบตรีธนสารดุงศรีแก้วอายุ๒๕

คือสิบตรีสริทชัยเชียงพินอายุ๒๔
ทั้งสองเป็นทหารสังกัดกองพลทหารราบที่เก้าค่ายสุรศรีกาญจนบุรีนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เสาไฟฟ้าหน้าร้านขายรถยนต์มือสองริมถนนแสงชูโต
ใกล้กับทางเข้าสะพานข้ามแม่น้ำแควร์
ตำบลท่ามะขามอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ก็ตอนที่สิบตรีสริทคนเจ็บเนี่ย
เขาไปโรงพยาบาลแล้วแพทย์ดูอาการอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็
พอที่จะออกจากโรงพยาบาลได้เขาก็ย้อนกลับมาที่เกิดเหตุนะฮะ
ต้องให้เจ้าหน้าที่เนี่ยงัดรถแล้วก็นำร่างออกมานะครับ
่งหน้าจะไปตลาดสดเทศบาลเมืองกาญจนบุรีนะครับ
สิบตรีธนสารเป็นคนขับ
ขณะรถกำลังแล่นผ่านทางรถไฟ
ช่วงถนนจุดตัดทางรถไฟ
เหินครับเหินลอยจากพื้นถนน
แล้วตกลงมาเสียหลักเซเข้าหาฟุตบาท
แล้วก็อัดเข้ากับเสาไฟฟ้า

ไปโรงพยาบาลเสร็จกลับมาดูเพื่อน

ส่วนเจ้าของร้านขายรถยนต์มือสองที่จุดเกิดเหตุบอกว่าจุดนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครับ
ส่วนใหญ่เป็นรถของคนต่างถิ่นค่ะคือขับมาแล้วไม่รู้ว่าเป็นจุดตัดทางรถไฟ
ทีนี้เวลากลางคืนเห็นโล่งพอขับมาเร็วจุดตัดทางรถไฟมันจะมีช่วงเนิน

เหินฟื๊บพอตกถนนปั๊บเนี่ย ลื่นถลายเข้าฟุตปาดแล้วเจอเสาไฟฟ้าอย่างเงี้ย
นี่เจ็บหนึ่งเสียชีวิตหนึ่งนะฮะค่ะ